มันเหนียวจัดนะแก เออตกไปได้ไงวะเนี่ยพุ่งลงไปดีกว่า เบิร์นยางก็เบิร์นยาง ยางกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ลงไป
เล่นไปเล่น เราไม่โคตรกระเบื้องเลยแถวเนี้ย

ตรงอะไรตะตุ่มหมา ขึ้นไปรถมันจะขึ้นได้

เออต่อ
คนลงก่อนคนน่ะ
ก่อนเลย เร็วไอ้นี่มึงรู้ก่อนนะหมอ ลุกไปหนึ่งเอา
เดี๋ยว
หนึ่งไมค์กี้ รอรอรอรอคน
ชื่อรถเป็นไงบ้าง เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ป่ะ โอ้ขับยังไง พี่พี่พี่พี่ลูกอะไร ใช่เริ่มเริ่มแล้วอ๋อ
ใช่ครับแรงไปแรงไปครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่าง
แม่งขยันตกจริงๆ
รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ส่วนอย่างจริงยอมโปร่งที่กัน
เป็นไรนะ ไม่แล้วแล้วอย่า ต่างดาวครับ
บอกเลยต่างด้าว ไม่ใช่ รถมันตกอย่าอย่า ไอ้อย่าไอ้ ไอ้ครับ
ไหนอะ อยู่หนองแก คนต่างด้าวอะลูกคนต่างด้าวครับ คนต่างด้าวครับ